ตกลงมาเยอะแบบนี้ยิ่งทำให้น้ำมันมันกระจายตัวออกมาเรื่อย
คุณผู้ชมท่านไหนที่ตอนนี้คิดว่าจะไปเที่ยวนะคะทะเลต่าง
โดยเฉพาะภาคตะวันออกสุดสัปดาห์นี้พิจารณาอีกครั้งละกันนะคะ
เพราะว่าทั้งปัญหาน้ำมันรั่วเอ่ยเที่ยวอาจจะไม่สนุกเอ่ยนะคะ
เพราะว่าฝนมานะคะส่วนภาพรวมฝนพื้นที่อื่นอื่นในประเทศไทยนะวันนี้
ดูภาพถ่ายดาวเทียมโอ้โหสีเขียวสีแดง
นั่นคือกลุ่มฝนเกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียแล้วมันขึ้นมานะคะ
ติ่งนิดนึงค่ะภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ยะลานราธิวาสปัตตานีและสงขลา
ช่วงเวลานี้ฝนตกหนักเลยนะคะแล้วมันจะพัดขึ้นมาแบบนี้เรื่อย
ฝนณวันนี้ค่ะตกหลายพื้นที่เลยปัจจัยยังคงเหมือนเดิมนะคะ
ลมตะวันออกมาจากทะเลจีนใต้ค่ะและช่วงนี้พัดแรงขึ้นด้วยนะคะ
พัดมาพัดเข้ามาที่ฝั่งอ่าวไทยแบบนี้
นี่แหละที่ที่ฉันเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันค่ะ
เพราะนอกจากพอมันรั่วไหลออกมาแล้วลมก็มาแรงแบบนี้อีก
คลื่นก็สูงอีกซัดเข้าฝั่งได้ง่ายเลยนะคะณช่วงเวลานี้
ส่วนเรื่องของลมตะวันตกเขาก็ยังพัดพาความหนาวเย็นเข้ามาที่ภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้ตรวจสอบตามช่วงเวลากันหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฝน
ช่วงเวลานี้ฝนเกิดขึ้นนี่ไงแถวแถวระยองเลย
ทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะยังคงมีฝนและช่วงเช้าเช้าก็อาจจะมีที่พิษณุโลกก็คือภาคเหนือตอนล่าง
ลามลงมาที่ภาคกลางนิดหน่อยภาคใต้วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมาช่วงบ่ายเย็นค่ะ
ใครที่จะออกเดินทางตอนนี้มองซ้ายมองขวาร่มอยู่ไหนนะหยิบฉวยมาหน่อยนะคะ
เพราะตอนเย็นคุณจะเจอฝนพอฝนเยอะแบบนี้คลื่นก็สูงตามไปด้วย
จะเห็นว่าช่วงสงขลานราธิวาสยะลาคลื่นสูงนะคะสูงประมาณสองเมตรเลยนะคะ
การเดินเรือควรระมัดระวังค่ะเรื่องของ คลื่นนะคะรวมถึงสภาพอากาศ
โอ้โหตอนนี้แม้ว่าเส้นความเย็นจะยังคงแตะอยู่นิดหน่อยนะคะ
แต่มันก็มีความชื้นอยู่ด้วยค่ะทำให้สภาพอากาศเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ
ภาคเหนือยังคงหนาวเย็นภาคอีสานเย็นนิดหน่อยภาคกลางร้อนอบอ้าวค่ะ
แทบอยากจะถอดเสื้อถอดผ้าเลยนะคะเพราะว่าตัวเหนียวเหนอะหนัก
เพราะบอกว่าภาคเหนือเขาอากาศเย็นอยู่ช่วงนี้ยังคงเหมาะนะคะ
ใครที่หาสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงวันวาเลนไทน์โอ้ยดอกกุหลาบ
สวยจริงๆเทศกาลแห่งความรักปีนี้เชิญชวนคุณผู้ชม
ไปเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์ที่เชียงใหม่ค่ะ
สวนกุหลาบเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวมีตั้งห้าสิบสายพันธุ์ค่ะ
ทั้งหอมทั้งสวยอากาศก็เย็นบรรยากาศโรแมนติกมากเลย
ดิฉันจะหาผู้ชายทันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ
แต่ถ้าใครมีแล้วไปเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดบรรยากาศถ้าดูบริเวณเอ่อ
บริเวณที่ที่เป็นสวนกุหลาบนะคะโอเคนะ
หลาบเยอะแต่คนไม่มีค่ะที่ตลาดกุหลาบค่ะ
ที่ภูเรือชาวสวนเขาเพาะชำกุหลาบเอาไว้ตอนนี้โตเต็มที่แล้ว
พ่อค้าบอกเพราะปีนี้ไม่มีลูกค้าขายไม่ดีเลย
พ่อค้าเล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่าถ้าช่วงปกติ
มาแล้วมาเป็นคันรถค่ะมาสั่งกุหลาบ
แต่ปีนี้สักคันเดียวก็ยังไม่เจอ
โอ้ยน่าเห็นใจนะคะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างในช่วงเวลานี้ค่ะ
เอาคุณผู้ชมเตือนอีกครั้งนะคะใครที่จะไปเที่ยวค่ะ
ในฝั่งภาคตะวันออกนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดระยอง
คิดจะไปเที่ยวบ้างไหมคะที่จังหวัดระยองเนี่ยสุดสัปดาห์ทั้งสองท่าน
อยากไปเหมือนกันแต่แต่เนี่ยฟังพี่ก็เลยไม่กล้าไปเนี่ย

ถามบอกก่อนด้วยว่าให้หยุดหรือเปล่า